เขาคิดว่า เขาอยู่ให้ย่าลำบากเขาบอกเวลาจะไปก็หากระโถนหาอะไรมาวาง
วางไว้ให้ย่าก็รีบไปขายไปขายย่าก็รีบมา หุงข้าวให้กินไปเจอ
เขาขายกับข้าวก็ซื้อมาให้หลานให้หลานกินก่อนย่าก็ออกออกไปหาผัก
ออกไปหาผักเพื่อไปขาย ย่ายังไม่ได้กินหรอกให้หลานกินก่อน
ทั้งยวงเลยอะตรงเนี้ยถึงเบ้าตาตรงนี้เลยอะ
แสดงว่ากระโหลกแตกแล้วเปิดออกมาเลยอย่างเงี้ย หนูก็เคยคิดว่า
ถ้ารู้ว่าหนูจะเป็นภาระทำไมตอนนั้นไม่ถอดสาย
คำนี้เคยคุยกับย่าไหม เคยถามย่าย่าตอบแจงว่าไงบ้าง?
ตอนนั้นออกมาจะเป็นไงก็ไม่รู้ขอแค่ให้มีชีวิตรอดก็พอแล้วค่ะ
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เป็นไงแจงทำไมดูไม่มั่นใจเลยเป็นไรเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าสิคะ

กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขัน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพลงนะครับ
แฟนรายการของเราทั่วประเทศเลยนะครับแน่นอนที่สุดครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
เปิดเครื่องรับโทรทัศน์ของท่านนะครับมาที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
คุณผู้ชมจะได้พบกับเราสองคนและเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิต
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เปิดรับเฉพาะนักสู้ชีวิตเท่านั้นและตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักสู้ชีวิตที่เป็นเด็กนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วทุกคนค่ะกำลังใจเต็มเปี่ยมพลังความกระตันยูเต็มร้อยค่ะ
เงินเราก็เต็มร้อยเหมือนกันค่ะร้องครบสิบเพลงหยิบไปเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทนะครับเงินสดสดไม่มีข้อแม้ใดใดทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ต้องมาทำสัญญงสัญญากู้ยืมรับไปเลยถ้าคุณร้องได้สิบเพลงเท่านั้นเอง
ถูกต้องทั้งหมดรับไปนะครับ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับน้องแจงนะคะ
เด็กสาวที่เรียกได้ว่ากำลังจะโตเต็มวัยแต่ว่าอุบัติเหตุได้มาหยุดชีวิต
ไม่ให้เติบโตตามวัยได้สำเร็จค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอคนนี้กันก่อนค่ะ

นามสกุลพรหมศรีสุข ชื่อเล่นชื่อแจง อายุ สิบสี่ ปี
เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้เรียนเพราะหนูประสบอุบัติเหตุ
หนูเดินไม่ได้ แล้วก็มองไม่ค่อยชัดสมองมักจะมีอารมณ์แปรปรวน
ชอบพูดเพ้อเจอร์บ้างมีแบบใส่อารมณ์บ้างอย่างนี้ค่ะ
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูเด็กๆ เพราะว่าเขาทะเลาะกัน
แล้วก็เห็นว่าแม่เอาโซดาไฟสาดตาพ่อ พ่อหนูเลยมองไม่เห็นกลายเป็นคนตาบอดค่ะ
พ่อของหนูไปอยู่กับครอบครัวใหม่ค่ะสำหรับพ่อก็อาจจะนานๆเจอกันทีแต่ยังดีที่พ่อมาหาทุกเดือนค่ะ
แม่แยกกับพ่อแล้วแม่ไปอยู่ระยองค่ะ ก็คิดถึงนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแต่หนูก็คิดถึงแม่
เวลาวันแม่ไปโรงเรียนหนูเห็นเพื่อนเอาแม่ไปไหว้บางครั้งหนูก็ร้องไห้หนูแบบอยากมีแม่มาแบบนี้มั่งก็มีแต่ย่าไป
หนูอยู่กับย่าสองคนค่ะ ย่าชื่อย่านิดอายุ หกสิบสาม ปี
ก่อนที่หนูจะประสบอุบัติเหตุนะคะ หนูทำงานเลี้ยงย่า ตอนนั้นหนูขายลูกชิ้นย่างเองค่ะ มีลูกชิ้นหมู แล้วก็ลูกชิ้นปลาปูอัด ได้วันละร้อยกว่าบาท มีชื่อร้านด้วยนะคะ น้องแจงปิ้งย่าง
วันสงกรานต์ที่ผ่านมาหนูนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนแล้วประสบอุบัติเหตุค่ะหนูจำไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าเห็นมูลนิธิโพสต์ในเฟซว่าชนเสาไฟฟ้าค่ะ
ตอนนั้นหนูมีอาการเลือดข้างในสมอง กระดูกหน้าแตก ขาหักค่ะ ตอนที่หนูอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ มีแต่คนบอกว่าหนูห้าสิบห้าสิบค่ะ เพราะว่าตอนนั้นลิ้นจุกปาก ไม่ขยับหลับไปสิบห้าวัน
หนูได้ฟื้นขึ้นมาเพราะว่าหนูได้กินยากระตุ้นสมองค่ะทำให้หนูฟื้น ภาพแรกที่หนูเห็นคือเห็นป้าอากับย่ายืนอยู่ข้างเตียงไปเยี่ยมค่ะ
หนูก็ดีใจอะค่ะแบบว่าหนูฟื้นแล้วเหรอ
ตอนแรกที่หนูรู้ว่าหนูเดินไม่ได้หนูรู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนูไม่สามารถ
ทำงานหาเลี้ยงย่าได้อีก ตั้งแต่แจงทำงานไม่ได้ย่าก็ลำบาก ทุกวันนี้ก็ไปเก็บผักอยู่ข้างถนนเนี่ย
ผักบุ้งมั่งกระถิ่นมั่งขายตามหมู่บ้านค่ะได้มาก็ประมาณอย่างมากอะร้อยหนึ่ง
น้อยสุดก็ประมาณสี่ห้าสิบบาท บางทีย่าไปเก็บผักย่าก็เป็นลม
ย่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
หมอบอกว่า อาจจะเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ เป็นห่วงแกเรื่องโรคความดันโลหิตสูง
หนูกลัวย่าเดินขายของแล้วย่าไปวูบหลับเหมือนรอบที่แล้วค่ะ
หนูอยากรีบหายค่ะ หนูจะได้ไม่ต้องให้ย่ามาเหนื่อยอีก
เป็นห่วงแกงคนเดียวทุกวันนี้เขาเดินไม่ได้เขาอยากช่วยย่าซักผ้า
ล้างถ้วยเขาบอกแม่เอาถ้วยมาหนูจะล้างให้
บอกไม่ต้องหรอกลูกเดี๋ยวขาจะถูกน้ำก็ไม่ให้เขาทำเขาก็จะทำ
หนูอยากบอกย่าว่าถ้าหนูหายมาย่าไม่ต้องเหนื่อยขายของแล้วนะ
หนูจะช่วยย่าขายของเอง
มาพบกับน้องแจงนะครับแม้เคาะร้ายจะนำมาซึ่งความ
การแต่ขอตั้งปณิธานจะเป็นหลานที่สู้เพื่อย่าตลอดไป

นิดนึง อ่าเชิญนั่งเลยค่ะอ้าวขออนุญาต

ยินดีต้อนรับน้องแจงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องแจงนะครับ
นะครับวันนี้ก็มากับคุณย่านั่นเองนะครับ

ปกติเนี่ยเขาเคยขออนุญาตคุณย่าไปกับเพื่อนบ่อยไหมคะ

วันสงการทีนี้เพื่อนมารับ
ว่าจะให้พาไปซื้อรองเท้า
ย่าก็ไม่เป็นอะไรไม่รู้วันนั้นน่ะ

ค่ะทีนี้ก็มีคนขึ้นมาบอก
ย่าทำใจย่าไม่เป็นไรนะ

เขาบอกอย่างนี้พวกป้าเขาไปดู

ไม่รู้เรื่องไม่รู้เขาไปไหนกัน

ภาพแรกที่เห็นเห็นอะไรบ้างคะคุณยาย

เขาก็นอนให้สายให้อะไรอยู่

ที่เขายังไม่ยอมให้คุณย่าไปเยี่ยมเนี่ย
คุณย่ามีความรู้สึกยังไงไหมครับ?

ถ้าเป็นอะไรไปจะเอาหลานไปไว้วัดไหน

พ่อเขาก็โทรมาบอกกับป้าเขา
ทำไมให้ถอดสายคะ

ทีนี้ก็หมอน่ะเขาเรียกญาติไป
เขาบอกเอายาอะไรตุ้นหัวใจสี่พัน
แล้วย่าเอาตังค์มาจากไหนคะ

มาซื้อยากระตุ้นหัวใจกระตุ้นสมอง
หลังจากคุณหมอให้ยาอาการดีขึ้นไหมคะคุณย่า

ย่าไปเยี่ยมเขาบอกให้ชูสองมือที่เขาก็ชูมือขึ้น
เขาบอกไหนย่าผักชี

ไหนป้าก็ชี้ใส่ทางนั้นทางนี้

อาการตอบสนองได้ดีขึ้น ก็เลยว่าหลานโอ้ยหลานไม่ตายแล้ว
ระหว่างที่คุณย่าเล่าเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้เราไม่มีทางรู้เลย
ใช้เวลารักษาตัวทั้งหมดนานเท่าไหร่

สิริรวมมาทั้งหมด แล้วก็มานั่งได้ตรงเนี้ย
มีลมหายใจอยู่ตรงนี้ห้าเดือน
หลังจากที่เราฟื้นเราเดินได้เลยไหม
แจงฟื้นมาเดินไม่ได้กี่เดือน

เดือนแรกแล้วเราก็จึงกายภาพตัวเอง

ไม้ค้ำที่ได้มาเนี่ยได้มานานหรือยัง
มีคนเอามาให้ค่ะเมื่อสองเดือนที่แล้ว

ก็ถ้าไม่มีไม้ค้ำนะคะหนูจะเอาแบบใช้ก้นทัดเอา

คือแบบท้อไหมก็มันท้อแต่มันถอยไม่ได้อะค่ะ
ช่วงเวลาไหนที่เราคิดว่ามันแย่ที่สุดแล้วในใจของเรา
ก็คือช่วงที่แบบเอาตรงคือไม่มีไม้นี่แหละค่ะ
เพราะว่าจะแบบลงบันไดก็ทำไม่ได้
เวลาแบบจะให้ย่ายกจานยกสบาออกมาให้

เวลาจะหยิบน้ำเอาอะไรก็ต้องใช้ย่าตลอด
เวลาย่าเขาออกไปทำงาน
ไปเดินเร่ขายผักตามหมู่บ้านใช่ค่ะเป็นห่วงอะไรย่า
แกเป็นโรคความดันนะคะแกชอบวูบบ่อย
กลัวแกเดินเดินอยู่แล้ววูบหลับอะค่ะ
ระหว่างที่ย่าไปขายของตอนที่แจงไม่มีไม้ค้ำ

ปวดท้องอะไรก็ไปหยิบแพมเพิร์ตเอาเอง
แสดงว่าอยู่ในห้องทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้ออกไปไหน ใช่ค่ะ
เฝ้าแต่นึกถึงว่าย่าไปเป็นลมอยู่ตรงไหน
ย่าไปทำอะไรถูกไหมใช่ค่ะในทางกลับกันคุณย่า
ออกไปขายผักแล้วต้องทิ้งให้เขาอยู่ที่ห้องเช่าคนเดียว
ย่าก็ห่วงต้องไปรีบขายรีบมา
กลัวแจงไม่ได้กินข้าวกลัวเขาลุก
ลุกแล้วถ้าไม่เห็นเขาก็กลัวเขาโมโหอารมณ์เขาไม่ดีขึ้น
สภาวะผู้ป่วยอย่างแจง
ที่เราเห็นบางทีเขาหัวเราะบ้าง

เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาเขาเครียด
เขาเครียดประมาณไหนคุณย่า

เขาอยู่ให้ย่าลำบากเขาบอก
เราก็กลัวหลานจะหล่นจะตกบ้าน

เวลาจะไปก็หากระโถนหาอะไรมาวาง
วางไว้ให้ย่าก็รีบไปขาย

หุงข้าวให้กินไปเจอเขาขายอะ

ให้หลานกินก่อนย่าก็ออกออกไปหาผัก

ย่ายังไม่ได้กินหรอกให้หลานกินก่อน

นี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุให้คุณย่าเป็นลมอยู่บ่อย
นี่แหละ หมอเขาเคยบอกไว้เขาสั่ง
ใครอยู่กับย่าบอกว่าหลานอยู่ด้วย
ดูนะถ้าย่าเป็นชุดนี้อย่าปล่อยให้ใครรักษาอยู่บ้าน
ต้องรีบเอาไปหาหมอเขาบอกหมอโรงพยาบาล
แจง นี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุให้แจงรู้สึกว่าแบบ
ไม่อยากเป็นภาระให้ย่าเลยเพราะว่าไอ้แผลตรงเนี้ย
ไอ้ขาตรงนี้ทำให้เราตัดเพาะตัวเองแจง
ใช่ค่ะก็แบบถ้าแบบหายมารอดมีชีวิตมา
ก็ทำให้ครอบครัวลำบากบางครั้งพี่ก็พาไปหาหมอ
อันที่จริงย่าไม่ต้องขายผักก็ได้แต่ย่าต้องมาขาย
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเงินซื้อกับข้าวมากิน
หนูก็เคยคิดว่าถ้ารู้ว่าหนูจะเป็นภาระ

คำนี้เคยคุยกับย่าไหม เคยถามย่า ย่าตอบแจงว่าไงบ้าง?

ก็ไม่รู้ขอแค่ให้มีชีวิตรอดก็พอแล้วค่ะ
พอย่าตอบอย่างนี้แล้วแจงมีกำลังใจไหม

แม่ ตอนที่หนูเป็นอยู่เนี่ยแม่ลำบากกับหนูมามาก

ครับได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท มากันต่อค่ะ
ครับมาถึงเพลงที่สองกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ตัวช่วยยังอยู่ครบเลยนะครับ

อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

จบไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สอง

คุณนะคะ เคยฟังบ่อยอยู่ว่า

ในตอนที่ช่วงที่ขายังดีอยู่

แจงต้องตั้งสติให้ดีเพราะว่าเพลงนี้

แต่มีโอกาสที่จะทำเงินสองหมื่นได้
นับว่าเป็นเรื่องที่มันเยี่ยมยอดที่สุด
ถ้าไม่ไหวเรามีตัวช่วยใช้ได้
เราอยากให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเอาเงินกลับไปประคับประคองชีวิตให้ได้มากที่สุด

ตอนนี้ฟังอินโทรเพลงที่สองไปแล้วมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องแจงจะสู้หรือจะหยุดครับ

ก็ถ้าไม่มั่นใจก็เรียกใช้เขาได้เลยนะครับ

เรามีให้เลือกทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ
เอาล่ะถ้าไม่ใช้ ก็เริ่มเกมกันได้

เพราะว่าเราจะร้องกันแบบยืน

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง

เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อ
แล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอม
เด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้
เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน
เราหยุดคบกันดีไหม

ว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้
ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน
ก็หวั่นไหว

ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม
ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิผีเสื้อบินได้
แต่ดอกไม้ได้แค่รอ

หรือฉันต้องรอให้ชิน

ดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ

อะไรขึ้นไหนเล่าสิคะ หนูสลับเพลงกัน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต